อย่างที่คุณขวัญค้างไว้เมื่อกี้เรื่องของการโพสต์

ไม่แน่ใจอาจารย์สองท่านได้เห็นรูปแล้วหรือยังคะ

คุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่เห็นนะขวัญขอพาไปดูอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ เชิญฮะ
ไปดูหน่อยก็แล้วกันค่ะว่าทั้งครอบครัวไปต้อนรับคุณทักษิณกลับมาเมืองไทยแบบนี้
อย่างที่บอกเห็นเป็นภาพแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งคุณอุ้งอิ๊งนี่แหละเป็นคนที่โพสต์เองค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าข้อความในการโพสต์นะคะ
ตอนนี้คุณพ่อเดินทางถึงประเทศไทยโดยสวัสดิภาพ
เข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายเรียบร้อย

ขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกคนส่งมาให้
อิงและครอบครัวรู้สึกซาบซึ้งใจมากๆค่ะ
นี่แหละค่ะในภาพแล้วก็มีอีโมจิรูปหัวใจด้วย
อย่าไปตำหนิว่าเขาจัดอะไรพิเศษให้คุณทักษิณนะ

ที่ไปเช่าเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินส่วนตัว
ไปเช่าที่จอดหรือไปเช่าเครื่องบินหรืออะไรต่างเนี่ยนะ
เข้าไปถึงปั๊บเขาจะมีห้องรับรองให้
ห้องรับรองก็โซฟาสวยๆแบบนี้อย่างที่
แล้วก็จะมีของว่างอาหารการกินชากาแฟน้ำผลไม้สารพัดสารพัน ครับ

นั่งทำงานที่อาบน้ำอะไร
แม้กระทั่งว่าถ้าคุณใครเดินทางมาไกลเนี่ยมาถึงแล้ว
ก่อนจะออกไปข้างนอกเนี่ย มีห้องอาบน้ำมีอะไรให้
แต่เนื่องจากว่ามาจากสิงคโปร์ แค่ไม่กี่ชั่วโมง ค่ะ
สอง ก็แต่งตัวมาจากตรงนั้นเลย ชั่วโมง ค่ะ
ไม่ต้องใช้บริการห้องอาบน้ำ ค่ะ
ล่ะค่ะคุณผู้ชมลองดูสิว่ามีการทวิตว่าอะไร
การกลับมาประเทศบ้านเกิดพร้อมหน้ากับครอบครัวเป็นสิ่งที่ไม่มีความสุขไหนจะเทียบได้
ยินดีกับครอบครัวชินวัตรและอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณ
วันนี้กลับสู่ประเทศไทยครับ ใต้ข้อความมีคนไปแสดงความคิดเห็นกันเต็มเลยก็ด่วนมากก็จะเป็นการแสดงความยินดีนะ คะ ต่าง ๆใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ครับ อ่า นั่นเป็นช่วงเวลาตั้งแต่เก้าโมงถึง สิบโมงที่อยู่ ที่ สนามบินดอนเมืองฮะ สิบโมงเนี่ยออกจากสนามบินดอนเมือง
เพื่อที่จะเดินทางขึ้นโทเวย์ขึ้นทางด่วนลงยมราช
แล้วก็เข้าราชดำเนินนะครับไปที่ ศาลดีกาแผนกคดีอาญา
ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไปถึงที่ศาลเนี่ย สิบนาฬิกายี่สิบนา